คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีเหตุไฟไหม้รถกระบะขนส่งสินค้า
บนถนนมอเตอร์เวย์ได้รับความเสียหายทั้งคันนะครับ
แต่ว่าโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับเบื้องต้น
ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบต.
กว่าครึ่งชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ พบว่ารถกระบะถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ถึงจุดเกิดเหตุรถที่ขับตามหลังมาบีบแตร่เตือนก่อนจะ
กลิ่นเหม็นไหม้และมีควันออกมาจากห้องเครื่องจึงรีบจอดรถข้างทางก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรุนแรง
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเกิดเหตุไฟไหม้ได้อย่างไร
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
กู้ภัยสว่างอริยะพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายอาทิตย์
หลุมข้าวอายุสามสิบเก้าปีที่นอนหมดสติอยู่กลางถนน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถไถ
บนถนนสายวัดท่าทรายบ้านปากคลองหมู่สาม
ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ตรวจสอบพบว่านายอาทิตย์ผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนป่าขะ
หน้าอกยุบอาการสาหัสจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพบ้านนาสอบปากคำคนขับรถไถทราบว่า
กำลังขับรถไปร้านซ่อมหน้าวัดทองหลาง
แต่ขณะขับออกมาจากซอยไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาทางตรง
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนกับรถไถนาอย่างจัง
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนชีกุลในพื้นที่ตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา
จุดเกิดเหตุอยู่เลยแยกไฟแดงวัดราชประดิษฐาน

ใต้ท้องรถพบนายสมพงศ์เรืองขจรอายุห้าสิบสามปี

โดยมีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายล้มคว่ำอยู่
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถบรรทุกเฉียวชนจนล้มลง
ทำให้นายสมพงศ์มุดเข้าไปใต้ท้องรถ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ปิดท้ายที่จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถบรรทุกบนถนนสายอ่างทองป่าโมก
ลโภษะอำเภอเมืองอ่างทองทำให้รถจักรยานยนต์ชนอัดติดกับท้ายรถ
นายวัชรพลสุขยิ้มอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับขี่เสียชีวิตคาที่
ส่วนคนซ้อนซึ่งเป็นชายอีกสองคนอายุไล่เลี่ยกันได้รับบาดเจ็บสาหัส
สอบสวนคนขับรถพ่วงทราบว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถนอนอยู่ข้างทาง
ได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถเมื่อลงมาดูก็พบว่า
รถจักรยานยนต์ชนอาจติดกับท้ายรถอย่างจังคาดว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกจอดอยู่เพราะตรงจุดเกิดเหตุค่อนข้างมืด
จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวน